ตายคิดถึงคุณผัดไทยวันนี้แต่งตัวสวยมาก

โถคิดว่าญาติผู้ใหญ่แวะมาเยี่ยม
เหมือนป้าที่บ้านนอกแวะมาอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ เนาะ อะวันนี้

แต่งตัวโดดอยู่คนเดียว ฉันเหมือนปลาลักเล่ไหมฉันเหมือน

คือเมื่อเช้านี้ค่ะเขาก็คาดการณ์ทีแรกว่า
สถานการณ์รถการจราจรที่กรุงเทพเราจะเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าโรงเรียนมีการเปิดเทอมด้วยบางส่วนนะคะหกสิบสามโรงเรียน
ก็เลยแบบไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงเมื่อเช้าก็ค่อนข้างแน่นอยู่
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าไม่ได้เปิดทุกโรงเรียน
ก็จะมีบางเขตบางพื้นที่ที่ยังไม่ได้เปิดค่ะยังเรียนแบบว่าออนไลน์กันอยู่นะคะ
อนไซต์เองก็หกสิบสามโรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงเรียนแบบ
เอกชนหรือโรงเรียนนานาชาติหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่ค่อนข้างจะแบบเปิดมาก่อนบ้างรถไม่เท่าไหร่
แต่ตอนเย็นประจวบเหมาะพอดีฝนตก
แล้วก็ทุกอย่างสถานการณ์เรื่องของการไปรับประทานอาหาร

ถูกเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังใช่ไหมถูกค่ะ
แต่แน่นอนวันนี้นอกจากวันนี้เปิดประเทศวันแรกพ้นเคอร์ฟิลล์วันแรก
เรากลับมาใช้ชีวิตปกติกันวันแรก
ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลแม่น้ำหนึ่งกลับมาทวงบันลังนะฮะ
คราวนี้ต้องยอมแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งจุดทูป
พี่ผัดอกหักอะ พี่ผัดซื้อมั่นใจในสามหนึ่งมาก ไม่ออกไม่ออกสามเจ็ด ทำไมอะ แต่คนนี้
น้ำหนึ่งกลับมาทวงบันลังจริงทูบออกจริง

หนึ่งพฤศจิกายนศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ด นะครับ
แล้วก็ วันนี้ถามว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งหรือยังเราเจอกันมากมายเลยนะครับ
คนแรกเนี่ยเป็นคุณป้าแม่ค้า
เขาซื้อมาจากแผงใบเดียว โดย ไปขอซื้อแยกมาด้วยนะ
คือที่จริงแล้วมันในแผงมีสองใบถูก
คนมันจะถูกคนมันจะถูกใบเดียวจะเรียกว่าคนมันจะถูกใบเดียวด้วยกัน
ซึ่งเขาก็บอกเลยว่าวันนี้เพจคนยะโสธรคุณป้าแม่ค้ารายหนึ่งเนี่ยพลิก
ชีวิตกลายเป็นเศรษฐีลายใหม่ไปเลย
เมื่อหยิบลอตเตอรี่ซื้อไว้เนี่ยมาตรวจฮะ
ก่อนจะพบว่าตัวเองเนี่ยดวงเข้าวินถูกรางวัลที่หนึ่งศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดเนี่ย
เขาบอกว่าเตรียมไปรับเงินเลยหกล้านบาท

โดยเป็นการขอแยกซื้อด้วยเพราะว่าที่จริงแล้วมันมีสองใบ
ถ้าวันนั้นป้าตัดสินใจซื้อมาสองใบก็ได้สิบสองล้านถูกต้องไหมฮะ
วันนี้ทำให้จังหวัดยะโสธรคึกคืนขึ้นมาว่า
ยะโสธรก็จะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว

ถูกมันเหมือนเป็นตัวแทนจังหวัดนะครับ
แล้วก็รู้สึกว่าจะมีคนตอนนี้เดี๋ยวขอเช็คไปเรื่อยก่อนนะฮะ
มันก็จะมีคนถูกมา รู้สึกจะสองสามคนแล้วล่ะ

คือส่วนใหญ่รางวัลที่หนึ่งเราก็จะมีโอกาสได้เห็น
แบบว่าคนถูกกันอยู่เรื่อยแล้วก็ดีใจดีใจเนอะ
บางทีก่อนจะถึงเวลาที่สลากกินแบ่งจะออก

มีความสุขสุดคือวันที่ก่อนจะออก

วันนั้นฝันกันได้เต็มที่มีความสุขมาก

กับวันที่อกแล้วแม่ทำไมเราไม่ซื้ออย่างนั้น
ตรงนั้นเป็นอย่างนี้ตรงนี้เป็นอย่างนั้น

หนึ่งพฤศจิกายนคนหนึ่งที่ตอนแรกเนี่ยแม่น้ำหนึ่ง

คลิปที่นางจุดทูปเนี่ยได้แก่ห้าห้าเจ็ด
แล้วแถมยังฟันทงว่ามีเจ็ดบอกว่าเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์ว่ะ

ห้าห้า อืม นี่ไงอะไรกันเอ่ย

เลขท้ายหรือเลขหน้านะพี่เลขท้ายเหรอคะ

เลขท้ายสามตัว ห้า อืม ใช่ไหม เจ็ดห้า

ซึ่งเขาบอกว่าเออน้ำหนึ่งนางก็บอกว่าเรื่องจากนางเนี่ย

อ๋อนางไม่จุดไปสามงวดเนอะ นางจุด
นางก็จุดแต่แบบว่าเหมือน นางบอกนาง ไม่มีพลังอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ เออค่ะ

ถ้าจะนับจริงก็คือครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันตามที่นายกบอก

วันนี้เปิดประเทศพ้นเคอร์ฟิลล์เราจะได้ใช้ชีวิตปกติกันหมดเลย

ซึ่งวันนี้เองเนี่ยเดี๋ยวเราไปรายงานผู้ติดเชื้อก่อนนะคะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า รายค่ะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม ห้าสิบห้า ราย
ไปดูภาพบรรยากาศที่สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิกันค่ะ
วันนี้อย่างที่บอกเปิดประเทศเป็นวันแรก
ก่อนหน้านี้ก็มีการซักซ้อมเตรียมนะคะ

เพื่อที่จะแบบว่ารองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยของเรานะคะ
ซึ่งก็จะมีทั้งหมด หกสิบเอ็ด ประเทศกับอีก สอง เขตการปกครองพิเศษ
ที่สามารถที่จะเข้ามาในกรุงเทพมหานครประเทศไทยของเรา
โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องกักตัวเลย
ก็มีผู้โดยสารทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติจำนวนมากทยอยกันเข้ามานะคะ
หลังจากที่รัฐบาลออกประกาศเปิดประเทศ

มาจากสนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นเมื่อเวลาเที่ยงคืนยี่สิบห้านาที

โดยมีนักท่องเที่ยวมากับไฟล์ทนี้สามสิบสี่คน
ส่วนช่วงเช้าเช้าเนี่ยค่ะก็จะเป็นเที่ยวบินจากทวีปยุโรปนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีอังกฤษ
ซึ่งเที่ยวบินที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย
มีอยู่ประมาณหกสิบเอ็ดเที่ยวบินนะคะ
ส่วนใหญ่ก็คือเตรียมพร้อมกันมาเลย
มีความเกี่ยวข้องที่มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้ทุกด้านแล้วนะคะ

แต่เจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะดำเนินการแก้ไขได้
อย่างวันนี้ก็มีเที่ยวบินจากประเทศจีนเข้ามาด้วย
แล้วทุกคนก็คือทำตามระบบนะคะ
เข้ามาถึงก็จะมีจุดตรวจ
แต่บางคนที่เขาลงทะเบียนกันมาก่อนหน้านี้
ก็จะมีเอกสารในเรื่องของการรับรองวัคซีน
ต้องฉีดครบโดสมาแล้วนะคะ
ที่อยู่ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนการเดินทางจะมานะคะ

ในขณะที่มาถึงแล้วอีกหนึ่งคืน

มากันสี่คนเตรียมซื้อตัวเครื่องบินแล้วก็มาเลย

มาตรการต่างวันนี้เองจริงก็มีการปรับพื้นที่ไงพี่

ตอนนี้ก็มีการปรับเพิ่มเป็นสามสิบแปดจังหวัด
พื้นที่ควบคุมสีส้มลดลงมาเหลือยี่สิบสามจังหวัด
แต่พร้อมกันนี้มีเพิ่มพื้นที่เข้ามา
เป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงเป็นสีเหลืองค่ะ

แล้วก็มีเฝ้าระวังแล้วก็นำร่อง
เรื่องของการท่องเที่ยวสี่จังหวัด

ก็คือกรุงเทพ กระบี่พังงาแล้วก็ภูเก็ต

สีฟ้าเนี่ยอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล

คือร้านคุณเนี่ยจะต้องแบบได้ผ่านมาตรฐานชา

ถึงจะอนุญาตให้สามารถที่จะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล

ทีนี้ถามว่าเอาแล้วถ้าในส่วนของกรุงเทพมหานครล่ะ

อย่างที่พี่มดดำบอกไปว่าดื่มไม่ถึงสามทุ่ม
พลเอกนะคะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

โดยให้นั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านอาหารนะคะ
บอกว่าสมาคมธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไทย
ขอให้เพิ่มเวลาหน่อยได้ไหม
จากยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามทุ่มเนี่ย
ไปเป็นเวลาห้าทุ่มได้ไหมยี่สิบสามนาฬิกา
แต่ตอนนี้บอกว่ายังไม่ได้ต้องค่อยเป็นค่อยไป

ก็มีผู้สอบถามเข้าไปค่ะบอกว่าแล้วถ้าอย่างนั้น
นั่งดื่มแอลกอฮอลอยู่ดีสามทุ่มปั๊บ

ก็คือบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดคุณสั่งมาแล้ว
ถ้ากรณีที่ยังดื่มไม่หมด

คุณปิดฝาแล้วคุณเทคเอาเวย์ยกกลับบ้านไป

แต่ถ้าเกิดกรณีที่มันอยู่บนโต๊ะล่ะ

หนึ่งท่านบอกว่าให้กระดกให้หมดไปเลย
หรือสองกรณีก็คือเททิ้ง
อันนี้ถ้ากรณีที่อยู่ที่ร้านแล้วมันอยู่บนโต๊ะมันยังไม่หมด
ถ้าคุณปิดฝาได้คุณยกกลับบ้าน
แต่จะมีบางอันที่แบบอยู่ในแก้วแล้วอะไรอย่างนี้ดื่มไม่หมด
หนึ่งก็คือกระดกทีเดียวให้รวดไปเลยหมด

หรือไม่ก็เปลี่ยนแก้วเป็นแก้วกาแฟ

หลังจากสามทุ่มคุณห้ามดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล
คือห้ามก็คือห้ามเลย นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจสอบทั้งวันทั้งคืนกันเลยทีเดียว

มีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันหมดเลย
ถ้าจะจัดงานก็เริ่มตั้งแต่เย็นหน่อย
บางคนอาจจะบอกถ้างั้นเริ่มตั้งแต่สี่โมงเลยได้ไหม

คือจริงที่ทางกรุงเทพเองเขาบอกว่า
เขาไม่อยากให้ดื่มเกินสามทุ่มเพราะว่าเขากลัวว่า
ถ้าเกิดคุณดื่มไปเดี๋ยวอาการจะมีอาการมืนเมาที่มาก

แต่บางคนก็จะพูดในกรณีว่าแล้วถ้าสมมุติเราดื่มตั้งแต่หัววันเลยล่ะ
บางทีไปถึงสามทุ่มผ่านมาละห้าชั่วโมงก็อาจจะเมาเหมือนกัน
อะไรอย่างนี้ก็มีความเห็นที่แตกต่างกันออกไป
เพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองจ้ะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามอีกว่าเอาร้านอาหารที่จะเปิดให้บริการที่นั่งดื่มแอลกอฮอล์ที่ร้านได้เนี่ย

ก็คือแน่คือหนึ่งคุณต้องมีมาตรฐานชานะคะของทางททการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

พลตำรวจเอกอัศวินบอกเลยบอกว่าร้านอาหารที่เข้าร่วมมาตรฐานของชา
ตอนนี้มีอยู่ประมาณ๑๓๕๐ร้าน
อยากจะฝากไปยังประชาชนที่ทำแบบเรื่องของสถานประกอบการต่าง

คือต้องมีมาตรฐานนี้ชาหรือชาพลัส
ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณทำตามมาตรการแบบนี้ให้ดื่มแอลกอฮอล์อย่างนี้
ไม่ได้ด้วยเพราะจริงเขาบอกว่าอยากจะช่วยกันดูแล
ในส่วนของผับบาคาราโอเกะ
หลายคนก็ถามว่าอ้าวหนึ่งพฤศจิกายนนี้เปิดหรือยัง
สรุปสุดท้ายก็คือยังนะคะอันนี้ยังไม่เปิดนะคะ
ต้องรอไปอีกนิดนึงยังไม่มีแผน
แทนเราตอนแรกคือหนึ่งธันวาคมอยู่แล้ว
ใช่แต่ตอนนี้ก็เหมือนมีให้อยู่สี่จังหวัดนี่ไง
พัทยาเองก็เลยบอกว่าอ้าวฉันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเหมือนกัน
บางคนก็จะรู้สึกเหมือนทำไมเราถูกทิ้งน้อยใจ
เออทำไมเราไม่ได้แบบให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้บ้างล่ะ

เพราะว่าอย่างที่บอกพัทยานี่ถือว่ารายได้หลักของเขา

หนึ่งนี่แหละค่ะหนึ่งพฤศจิกายน

โรงพยาบาลก็คือต้องเป็นคิวจ่ายเงินแรกแรกอะ
เขาถึงจะให้เราได้จองคิวนัด จองล็อตแรกไปเลย
ก็อาจจะนะถ้าโรงพยาบาลได้โคต้าแบ่งไปพอที่จะถึงพี่
บางทีเขานับแบบอ้าวโอเคคนที่จ่ายเงินคนที่หนึ่งถึงคนที่เท่าไหร่อย่างนี้
มีโอกาสได้ลงทะเบียนว่าคุณจะไปฉีดวัคซีนรับวัคซีนวันไหน
ถ้าเรายังไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่นั้นก็อาจจะต้องรอต่อไปอีกอะไรอย่างนี้
แต่วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาติดตามข่าวพระฆ่ากันไหมฮะ
ตอนแรกนี่คือแบบฟังจากพี่ดูจากไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยแหละ
เฮ้ยตอนแรกถ้าสมมุติปมจริงมาจาก ตักบาท

ที่แบบว่าพระแย่งข้าวในบาทกันแล้วก็ฆ่ากันอะ

ตอนแรกฟังไม่เชื่อไม่เชื่อจริง
คือพระที่ก่อเหตุพระรุนนะฮะ
พระรุนชื่อพระรุนเนี่ยนะอายุเจ็ดสิบสองปีด้วย
อยู่เป็นพระวัดป่าภูปอจังหวัดกาลสิน
พระรุนเนี่ยเจ็ดสิบสองปีถูกทำร้ายจนมรณภาพครับ
บริเวณบันไดลานหินทางลงกุฏิ
ซึ่งศีรษะใบหน้าแขนและข้อมือถูกของมีคมฟันยี่สิบเจ็ดแผล
ต่อมาตำรวจจับหลวงตาจรรย์อายุเท่ากันเจ็ดสิบสองปีเหมือนกัน
อืมโอ้โห
อายุไม่ได้น้อยไม่ได้วัยรุ่นแล้วนะ
นะครับเป็นพระวัดเดียวกัน
แต่หลวงตาจรรย์เป็นผู้ต้องสงสัย
หลังจากนั้นปุ๊บสอบปากไปสอบพระรับสารภาพหมดเลย
ตามที่ข่าวไทยรัฐนิวโชว์ของเราเนี่ยติดตามกันมาตลอดนะฮะว่า
ล่าสุด วันนี้พลตำรวจตีวรวัตรมะรินะฮะ
รักษาราชการแทนผู้ บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกรสิน
เขาบอกว่าวันนี้นำหลวงตาจรรย์ผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวเนี่ย
ทำแผนประกอบรับคำสารภาพ ซึ่งยังไม่ได้นำตัวไปฝากขังนะฮะ
เนื่องจากต้องสอบปากคำเพิ่มเติมอีกบางประเด็นเพราะว่า
เฮ้ยพระฆ่าพระนี่คือพูดไม่ถูกเหมือนกัน
ว่ามีอายุแล้วเนอะฮะปรากฏวันนี้ไม่ใช่เรื่อง
ข้าวในบาทหรอก น่าจะเป็นเรื่องแอลกอฮอล์
เพราะว่าหนึ่งวันนี้ต้องไปหาพยานหลักฐาน
ทั้งที่มาที่ไปของขวดเหล้าและซื้อเหล้าที่นำมาจัดฉากหลอกว่า
มีคนร้ายสองคนเข้ามาดื่มเหล้ากับพระรุนเนี่ย
แล้วก็มีการฆ่าเนี่ยเป็นการเบี่ยงประเด็นหรือเปล่า นะครับ
แล้วก็มีการจัดเตรียมอาวุธเนี่ยเพื่อนำพยานหลักฐานมาประกอบสำนวน
เนื่องจากคดีดังกล่าวเนี่ยต้องค่อนข้างมีอัตราโทษค่อนข้างสูง นะฮะ
เพราะฉะนั้นณวันนี้เดี๋ยวเราจะขอไล่เรียงว่า
จริงจริงแล้ววันนี้พูดไม่ถูกอะ คือตอนแรกเลยเนี่ย
ก็เหมือนประมาณว่าพระผู้ที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ

เพราะว่าตัวเองเนี่ยแบบแย่งของที่บินทบาทกันมาใช่ไหมคะ
เพราะว่าพระอีกท่านหนึ่งท่านไปบินทบาทท่านได้ของมา
แต่กรณีพระที่เป็นคนก่อเหตุเขาไม่ได้ออกไปบินทบาท
แต่มาแบบอย่างนี้มาแย่งของมาอะไรกันไป

ก็อย่างที่บอกว่าค่าอย่างที่บอกแหละ

วันนี้ยังเป็นหลวงตาอยู่ไหม
ลองไปฟัง
นี่ แค้น แค้นเรื่องอะไรอะ เขา
สะสมแค้นสะสม
เขาด่าตาอย่างเงี้ยเหรอครับด่าเรื่องอะไรอะคะหลายเรื่องโดยอย่างเช่นอย่างเช่น
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้าง เรื่องอะไรจ๋าจ๋า มีสักเรื่องเรื่องที่มันทำให้เราสุดจะทนแล้วครับผม
เป็นเรื่องอะไรครับ เช้าเย็นตอนเช้าฉันเข้าทุกวัน ครับ อืม
ต่อหน้าญาติโยม ต่อหน้าญาติโยมเขาหวาดเจ็บ เจ็บอาหารมาก
เอาอาหารไปมาก จะเอาอาหารมาเยอะ แล้วคำที่แค้นที่สุดคือ คำ
ที่ทำให้ตารู้สึกว่ามันเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยไม่ไหวแล้ว
ที่ตัดสินใจฆ่า ไอ้ควายแบบนี้ อันนี้ด่าเมื่อไหร่อะตา
ด่า สามสี่ครั้งนั่นแหละ อืมคือรับไม่ได้ รับไม่ได้ ออกจากวัดไหม ก็บอกให้
บอกให้ ไปอยู่ที่อื่น คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีสองกรณี
เมจ๋าค่ะเขาบอกจริงแล้วเบื้องต้นเนี่ยสอบถามพระลูกวัด
ด้วยกันเนี่ยเขาบอกเห็นชายอันนี้เราขออนุญาตย้อนกลับไปนะฮะ
เคยเห็นชายสองคนเข้ามาทวงหนี้กับพระรุนเนี่ยสามหมื่นบาท
ตำรวจก็เค้นสอบพระรูปดังกล่าวเนื่องจากว่าพบเป็นผู้ต้องสงสัยหลังที่
อย่างแรกที่เขาสงสัยคือมีคราบเลือดเนี่ยติดอยู่ที่จีวรแล้วก็ย่ามสะพาย
นะฮะแล้วก็เอกสารของพระรูปนี้แต่เบื้องต้นเนี่ย พระเขาก็ให้การปฏิเสธ
ตาจรรย์เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยมีพยานหลักฐานว่ารูปพระรูปดังกล่าวเนี่ย
มีปากเสียงทะเลาะกับพระรุนที่มรณภาพไปบ่อยครั้งทั้งยังพบคราบเลือดที่จีวร
ย่ามสะพายเอกสารนิ้วชี้นิ้วกลางมือขวาคือเอาง่ายหลักฐานอยู่ครบหมด
นะครับและเป็นผู้ที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุมากที่สุด
ซึ่งปรากฏว่าเขาเค้นเนี่ยมากกว่าสองวันนะฮะ
ใช้เวลาเค้นที่หายกันไปเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยสองวันเนี่ย
ล่าสุดต้องเรียกเป็นทิศแล้วเนี่ยนะฮะได้รับสารภาพว่าใช่
เป็นคนลงมือฆ่าพระรุนเองนะซึ่งสำหรับเหตุการณ์นั้น
เกิดขึ้นจากพระทั้งสองคนเนี่ยมาขอจำวัด
อยู่ที่วัดป่าภูปอต่อมาระยะหลังเนี่ยพระทั้งสองรูปนั้นน่ะ
มักมีเรื่องระหองระแหงกันโดยเฉพาะเรื่องการแบ่งอาหาร
ที่เจ้าอาวาสพระรุนเนี่ยไปบินทบาทมาก็คือพระองค์ที่มรณภาพ
กับเจ้าอาวาสไปบินทบาทมาเนื่องจากพระกรกรชกฎเนี่ย
ออกเดินบินทบาทไม่ได้จึงเกิดการต่อว่าดุด่ากัน
แล้วก็ยังมีการพูดจาใส่กันจนทะเลาะกันบ่อยครั้ง
ส่วนใหญ่พระกรกฎเนี่ยจะถูกต่อว่าจึงเกิดความแค้น
เขาบอกจึงเกิดความแค้นในการก่อเหตุดังกล่าว นะ
แล้วก็บอกโดยในวันที่เกิดเหตุเนี่ยช่วงเวลาประมาณตีห้า
ปรากฏพระรุนเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาก็จะเอาจีวอนเนี่ย
ซักในห้องน้ำเมที่เมื่อกี้ที่เห็นนะครับ
ก่อนที่พระกฎชกรเนี่ยจะแอบเดินตามไป
เขาจะเอาจีวอนไปซักในห้องน้ำก็เลยเอาอีโต้เนี่ย
ฟันที่ศีรษะไปหลายครั้ง ซึ่งพระรุณพยายามวิ่งหนี
มาจนล้มลงบริเวณบันไดแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือ
ก่อนที่จะนำจอบอีกนะฮะนำจอบเนี่ยนำมาสับ
แล้วก็ตีซ้ำที่ศีรษะอีกหลายครั้งจนแน่นิ่งไป
อย่างไรก็ตามขนาดนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าเฮ้ย
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอะไรจะเนี่ยที่เราเล่ากันไปเนี่ยนะฮะ ตำรวจก็จะทำแผนประกอบการวันนี้ทำไปเรียบร้อยแล้ว
ชาวบ้านที่อยู่บริเวณรอบวัดบอกวัดวัดเกิดเหตุได้ยินเสียงร้องตะโกนช่วยเหลือจึงเข้าไปดูเนี่ยก็เลยเห็นว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
เป็นนะแล้วช่วงทอดกฐินพอดีเลยเนาะ หลวงตาอายุเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองทั้งสองรูป อืมคนก็โหด มีแรงนะ
ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแหละแบบนี้ก็นี่เรียบร้อยแน่นอนคือจับศึกแล้ว หลังจากนี้ก็เนี่ยทำแผนประกอบการทุกอย่างก็คือรับสารภาพหมด
ถูกต้องฮะก็จะไปฝากขังพรุ่งนี้โดยแจ้งข้อหาเนี่ยฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะโอเค
มาที่อีกข่าวหนึ่งอันนี้เจ้าของบอกไม่เจตนาไม่ เจตนาปล่อยสุนัขให้ไปกัดเพื่อนบ้านนะคะ อืม
เขาก็ไปวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่แถวร้านโชว์หวยร้านหนึ่งนะคะ
ก่อนที่จะพอไปวนเวียนแล้วเนี่ยก็วิ่งออกจากร้าน
แล้วก็ไปกัดเพื่อนบ้านจนได้รับบาดเจ็บนะ
ก็วิ่งมาที่บริเวณบ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้าทับหนึ่งเก้าเจ็ด นี่นะ
แล้วก็ไปรุมกัดเจ้าของบ้านขณะที่ยืนเล่นอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
บริเวณหน้าบ้านก็โดนเข้าไปด้วย สามตัวลูกนะ
ตัว นี่ไงวิ่งกันเป็นฝูงเลยอะ สาม นะ
แล้วก็นี่แหละค่ะก็บาดเจ็บอย่างที่เห็นนะคะ
ผู้บาดเจ็บก็ชื่อว่านายนิพนธ์นวมโคกสูงเนาะอายุห้าสิบหกปีค่ะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เป็นผู้กำกับนะคะสภ.เมืองสมุทรสาครพร้อมด้วย
นายชนินนะคะทิพย์ประพาสมิทสมิทนะคะ
ประสุทธิ์ของจังหวัดสมุทรสาครก็ลงพื้นที่
ไปที่บ้านที่มีเหตุเนี่ยนะคะก็คือเจ็ดสิบห้าทับสองสามเจ็ดหลังนี้นะคะ
สุนัขที่เลี้ยงอยู่เขาก็ไปถามนะคือเจ้าของบ้านอยู่ที่นี่ ผมชอบมัน ผมชอบมัน
สรุปแล้วเนี่ยเขามีสุนัขที่เลี้ยงพันธุ์ร็อตไวเลอร์ทั้งหมดเนี่ยหกตัว
ทั้งหมดหกตัวนะแล้วก็พบว่าบ้านเนี่ยถูกปิดเงียบ
ตะโกนเรียกก็ไม่มีผู้เช่าผู้พักอาศัยใดออกมาทั้งสิ้นนะคะ
ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวไปสอบปากคำแล้วก็เตรียมส่งฟ้องศาลนะคะ
สำเนาหลักฐานต่างประกอบคำรับสารภาพ
เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะสารเนี่ยมีคำสั่งยังไงเนี่ยเดี๋ยวดูกัน
แต่ว่าตอนนี้นะคะทั้งหมดเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเจ้าของสุนัขเขาบอกว่า
เขายอมรับแล้วก็อ้างว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาปล่อยสุนัขให้หลุดออกไปก่อเหตุแต่อย่างใด
ว่าอย่างนี้เนอะหลุดออกไปเองเหรอเนี่ยนะ
ไม่สงสัยที่สถานที่แล้วแบบว่าหมาถ้าสมมติมันแคบปุ๊บระบบหมา มันเออมันแคบ
คิดดูว่าหกตัวมีหมาใหญ่อะเปิดประตูปุ๊บมันก็ต้องไปไปฟังเสียง
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บกันสักนิดหนึ่งฮะ พอเสียงมันหกหกมามาถึงมันมันมาตรงนี้พอเห็นหน้าหมาเอ้าเอ๊ะหมาหมา
จะโดดเข้านี่มันเมื่อไอ้ตัวอีกตัวมันโดดงับแขนเลย แล้วอีกตัวมันก็มาขย่ำขาไปไหนไม่ได้ยืน หมากัดยืนคาอยู่อย่างเงี้ย
ก็ยืนมันมันไม่ปล่อยก็ต้องยืนไงมันมันหมามันพวกนี้มันกัดมันไม่ปล่อยอะ
จนแบบมันมันกัดนั่น นั่นสะบัดนั่นแล้วมันพอเลิกพอนั่นมันเลิกกัดมันเลิกกัดมันก็ออกพอออกไป สะบัด
มันมันก็กัดกันอยู่ตรงนี้สองตัว เสียงมันหกหกมามาถึงมันมันมาตรงนี้พอเห็นหน้าหมาเอ้าเอาเอ๊ะ อืม
เลี้ยงได้ยังไงก่อนหกตัว บางทีในที่ชุมชนเวลาเลี้ยงเยอะก็
กัดสิ ไม่กับเจ้าของส่วนใหญ่เขาบอกว่านิสัยดีนางขี้อ้อนอะไร
แต่ว่าเอาจริงพอเวลาออกไปอย่างนี้มันก็ไม่สามารถจะไปเดา

เกิดมีอะไรเนี่ยคนที่โดนก็สู้ไม่ค่อยได้เพราะว่า

ในนี้บอกสามแต่ปรากฏว่าเลี้ยงจริงน่ะหกน่ะ

ขอดูรูปอีกทีนึงฮะเมื่อกี้นี้ไม่ใช่
สามนะ สามตัวแรกเนี่ย สามตัวแรก เนี่ย นี่มาอันนี้ มา หนึ่งสอง น่ะสามตัวแล้ว เนี่ยสาม นี่อันนี้สามตัว นะ เนี่ยสี่ก็บอกแล้วไงสี่ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปนั่น
ไปสองตัว อืม แล้วยิ่งถ้าอยู่ในหมู่บ้าน กระจายเลยนะ
ต้องดูแลดีเลยบางทีมีคนเดินอยู่แถวนั้น โอ้โหถ้าเป็นเด็กล่ะ
เด็กตายเพราะหมาล็อตไวเลอร์เยอะเหมือนกันนะ อืม เขาบอกบางแก้วก็
ดุใช่ไหม บางแก้วก็ดีกับเจ้าของ แต่ดุกับคนอื่นมาก
ก็ดุมากมากค่ะดุมาก อืมเหมือนกับอะไรอีกอันที่มัน
กัดเด็กตายชื่ออะไรนะหมาพิษบูอย่างเงี้ยเหรอ บางทีมันก็ต้อง
กลับมาที่แบบว่าเราก็ต้องดูเกี่ยวกับการเลี้ยงหมาพวกนี้เหมือนกัน
เนื่องจากทุกวันนี้มันไม่เมื่อก่อนเลี้ยงได้เว้ยเพราะบ้านคนมันจะมี
เนื้อที่ถ้าต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้ในกรุงเทพอะ
ด้วยความที่เนื้อที่ของเราอะมันจำกัดลงแล้ว อืมใช่ไม่เหมาะกับเขา
แล้วใช่แล้วบางหมาบางตัวเนี่ยเราเลี้ยงอยู่ในบ้านในคอนโดหรืออะไร
ที่จำกัดหมาป่วยกระดูกเขาเรียกกระดูกสะโพกกระดูกอะไร
คือเขาไม่ได้ออกกำลังกายตามสายพันธุ์ของเขาหรือบางทีเนี่ย
อย่างเจ้าของบางคนเนี่ยเข้าข้างหมาตัวเอง เข้าใจ
นางออกมาจากลิฟต์อะแล้วมันพุ่งมาที่พวกเราอย่างเงี้ย
คือเขาเห็นเราเหมือนอย่างเงี้เหมือนเขาเห็นเราอยากขย่ำเรามั้งหรือยังไง
เราก็บอกเจ้าของคุณต้องใส่สายนะอย่างนี้ไม่ได้
เขาก็แบบทุกครั้งเดินออกมาก็ไม่เห็นเป็นอะไร

สัญชาติยานหมามันกัดคนอยู่แล้วอะ

แต่บางพันธุ์ที่ค่อนข้างแบบอารมณ์รุนแรงหรือว่ามีแบบเรื่องคนนี้อาจจะต้องดูแลระมัดระวังเป็นพิเศษ
ใครที่แบบมีพื้นที่บ้านโอเคคุณมีความสามารถในการเลี้ยงดูเขาได้อันนี้ค่อยเลี้ยง
แต่ถ้าอันไหนที่เราอยู่ในพื้นที่แคบมีทุกอย่างที่จำกัดอย่างนี้
บางทีเวลาเลือกพันธุ์สุนัขที่มาเลี้ยงก็ต้องดูด้วย
ไม่งั้นบางทีไม่ใช่แค่เราโอเคเรารักแต่ไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่นอย่างนี้

แต่หมาน่ารักก็เยอะพี่ที่แบบว่าเขาไม่ได้ดุอะไร
สัตว์เลี้ยงน่ารักที่อยู่กับเด็กได้นี่ก็มีไง

ไม่งั้นเนี่ยพอมีอะไรหมาก็เนอะ

โอ้โหเมื่อคืนนี้เป็นเรื่องที่แบบพูดถึงเยอะจริง
คือเดี๋ยวนี้เขาไล่คนไข้กันว่าใกล้ตายค่อยมา ใกล้ตายค่อยมาอะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ นี่ไง
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
ในระหว่างที่พักเบรกมีอ่านทวิตเตอร์มีคนบอกว่าเคยเลี้ยงบางแก้วเขาบอกว่ารักแล้วก็ห่วงเจ้าของมากนะคะ
แล้วก็ห่วงพื้นที่ก็คือพื้นที่บ้านเนี่ยส่วนจะดุไม่ดุอยู่ที่วิธีการเลี้ยงค่ะ
ถ้าล่ามแล้วก็ขังเนี่ยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ดุมากค่ะ
ไม่แล้วไปกินเนี่ยหกตัวคิดว่ามันจะไม่เครียดเหรอเขาหมาพวกนี้มันจะต้องวิ่งหรือเปล่า ไม่แล้วมัน
มีคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าแบบคุณอ้อมใจบอกว่าฝูงนี้บุกเข้าร้านค้าคลิปนั้นน่ากลัวมาก

นี่เขาเขียนฝูงนี้บุก นั้นน่ากลัว ใช่ตอนแรกนางไป เพื่อนแถวร้านค้าก่อน
เนี่ยคุณอ้อมใจบอกอะ เห็นไหมซึ่งมันเป็นฝูงไง
ของเขาไปไหนทำไมเขาปล่อยให้มันออกมาเที่ยว
หรอกเอาจริงนะไม่ได้พูดไม่รู้เดี๋ยวเขาหาว่าฉันเป็นคนเกลียดสัตว์
คือกฎหมายเลี้ยงได้อะหมารู้ว่ารักสัตว์
แต่แบบว่าณวินาทีนี้ด้วยนี่ไงคลิปที่บุกร้านค้าน้อง

ดูสิ คือจริงสุนัขบางชนิดบางสายพันธุ์ที่แบบว่าดุดุหน่อย

ก่อนที่เราสามารถเอาไปเลี้ยงน่าจะต้องแบบเนาะ

ใช่เช็คคนที่เอาไปเลี้ยงหน่อยว่ามีคุณสมบัติในการที่จะดูแลเขาได้หรือเปล่า
แล้วคิดว่าถ้าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย
เรากำลังขายของชำอยู่อะไรจะเกิดขึ้นกับเขา
หรือถ้าสมมุติพ่อแม่ไปทำงานเอาหลานมาฝากเลี้ยงไว้
น่ากลัวมากอันนี้

ถ้าเกิดอะไรขึ้นหมาหมาเยอะแบบนี้ถ้ามีเหตุเจ้าของรับผิดชอบไม่ไหว

วันนี้มันใช่แล้วเหรอที่จะต้องเลี้ยงหมาใหญ่
อันนี้ถามกันแบบโง่เลยนะ

ถ้าสมมุติอย่างบ้านอย่างนี้เลี้ยงหกตัวเนี่ย

ที่เมย์บอกที่จีนใช่ไหม
จะเลี้ยงต้องคนถูกเลี้ยงต้องไปสัมภาษณ์ก่อนเนอะ
มีความสามารถในการเลี้ยงเขาได้แค่ไหนอย่างนี้
มีหลายประเทศที่เป็นแบบนั้น ใช่บาง
บางบ้านก็ไม่ได้รับการอนุญาตให้เลี้ยง
เราขอกลับมาที่คลิปที่ตอนนี้เราเชื่อว่า
น่าจะเป็นคลิปเดือดของโซเชียลตั้งแต่เมื่อคืนนี้

เขาโพสต์คลิปเหตุการณ์หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อำเภอเชียงดาวฮะ
โดยผู้ถ่ายคลิปเนี่ยพาแม่
แม่เนี่ยป่วยแล้วมาจากดอย
พอมาขอการรักษากลางดึกเมื่อมาถึงห้องฉุกเฉินประมาณตีหนึ่ง

เอาง่ายเลยคือแม่แพทย์ไม่กลับไม่ยอมตรวจ
บอกว่าไม่ใช่เคสเร่งด่วน แล้วก็ยังไล่กลับบ้านทำให้ญาติเนี่ยต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปครับ
ปรากฏว่าคลิปเนี่ยจะเห็นนายแพทย์สวมเสื้อกาวเห็นไหมฮะ
เสื้อน้ำเงินเนี่ยมีปากเสียงกับญาติคนไข้อยู่
เริ่มจากการเดินออกไปถามว่าคนไข้คนไหนอยู่ที่ไหนก่อนจะถามว่าเดินได้ไหม

ไข้หายใจเร็วเกือบตายไม่ใช่ไข้หายใจเร็วเกือบตายเจ็บอกจะคลอดลูกมีแค่นี้ อ๋อโรงพยาบาลแม่แตงเพิ่งรู้ว่าให้ตายถึงมาได้เหรอคะ เกือบตายถึงมาได้ถ้าป่วยธรรมดานี่มาไม่ได้เหรอคะให้ตายไปก่อนเหรอ คะ เกือบตาย ใน เวลามาได้ใน
ในเวลาราชการ ในเวลา ไม่งั้นก็มาถึงก็คือน่าจะตรวจให้ดูสักนิดว่าเขาไป ไม่เมืองนอกก็ให้กลับบ้านอย่างนี้ทุกที่ที่รักษาฟรีที่รักษาฟรีเขาให้กลับบ้านหมด มีแต่เมือง นั่นแหละ

เขาบอกว่าจริงแล้วทุกวันนี้ทุกคนเป็นเจ้าของสื่อหมด
ทุกคนเป็นเจ้าของโซเชียลหมด
คือเริ่มจากการเดินออกมาถามคนเขาอยู่ที่ไหน
ก่อนจะถามอีกว่าเดินได้ไหมเดินได้อยู่ไหม

ญาติคนไข้ก็ถามว่าอ้าวแล้วจะให้แม่ตายเหรอ

พร้อมตะคอกใส่ว่าก็มันไม่ด่วนไง
ด่วนคือเป็นไข้หายใจเร็วเกือบตายเจ็บอกจะคลอดลูกมีแค่นี้
ล่าสุดนางสาวจันทาแสงจันทร์อายุยี่สิบเก้าปีนะฮะ

แม่ของตนเนี่ยนะชื่อนางอะเลมะ
ป่วยมีไข้หนาวสั่นท้องเสีย
ทางครอบครัวก็มีการประถมพยาบาลเบื้องต้นมาแล้วล่ะ
แต่อาการยังไม่ดีขึ้นอาการไข้ขึ้นสูง
ตัดสินใจพาแม่ลงมาจากบนดอย

เพราะกลัวว่าหากปล่อยไว้นานเนี่ยอาจจะเป็นอันตราย
แต่เมื่อมาถึงโรงพยาบาลปรากฏว่าหมอให้กลับบ้าน
จนเกิดการโต้เถียงกันตามคลิปเลย
ซึ่งไม่มีใครต้องการมาโรงพยาบาลหรอกเขาบอกอย่างนี้
ถ้าไม่จะเป็นใครจะอยากมาโรงพยาบาลนะครับ

เข้าใจว่าสถานการณ์โควิดทุกคนทำงานกันหนัก

และอยากให้โรงพยาบาลปรับปรุงเพราะคนอื่นก็มีหัวใจ
คนดอยก็มีหัวใจประชาชนไม่สบายก็ต้องไปหาหมอ
ถ้าหมอไม่รักษาแล้วจะมีหมอไปทำไม
ล่าสุดครับวันนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ก็บอกว่าเห็นคลิปแล้วล่ะผอโรงพยาบาลนะฮะ
กล่าวว่าตอนแรกยังไม่ได้เห็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากออกมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพยาบาลสนามที่เชียงใหม่

ว่าเหตุการณ์เนี่ยเป็นยังไงส่วนการแถลงข่าว

ก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ภาพมันก็เห็นชัดเจน

ถ้าตะคอกขนาดนี้เราเป็นคนไข้ที่ไปหาหมอ
เราก็จะรู้สึกแล้วว่าเอาแล้วยังไงดีอะ
ต่อให้มาตีหนึ่งตีสองถ้าเราไม่สบาย
มันมีห้องฉุกเฉินที่เขาก็จะต้องดูแลคนไข้

ถ้าสมมุติเราเราลงจากดอยเราเดินทางสักแบบสมมุติ

แล้วยังไงใช่ไหมอืม

ทางโรงพยาบาลผอเองรวมไปถึงคนที่อยู่ในคลิป
จะออกมาพูดว่าอะไรนะคะ

พอเรียกสอบแต่เดี๋ยวเขาคงมีการแถลงอีกทีนึง
ว่ายังไงกับสถานการณ์นี้นะคะ

เรื่องหนึ่งกู้ภัยเขาเล่าเรื่องของอาถรรพ์วิญญาณสองศพ
ตายคารถสิบล้อนะคะ
ตอนนี้เขาเรียกว่ายังโผล่มาให้ชาวบ้านได้เห็นกันอยู่
ชาวบ้านก็ตกใจเห็นทีไรก็กลัวกันหมด
ผู้สื่อข่าวรายงานจากชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
ก็มีกระแสชวนขนหัวลุกมาแบบเป็นเดือนแล้ว
จากว่าผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งเขามีการโพสต์คลิปที่ระบุข้อความ
บอกว่ายังจำเหตุการณ์รถสิบล้อชนสะพานลอยได้ไหม

ไม่นานเนี่ย มีผู้พบเห็นพี่ทั้งสองนี่
วนเวียนอยู่บริเวณที่เกิดเหตุตอนดึกอะค่ะ
ล่าสุดในชาววัดทัศนียานนท์อาสากู้ชีพมูลนิธิพิทักการ
เขตอำเภอแม่สอดก็มีการนำอาหารคาวหวานแล้วก็น้ำดื่มค่ะ
ทำการจุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณบอกว่าให้รับประทานอาหาร
หลังจากเมื่อหลายวันก่อนทีมอาสาสมัครที่ขับรถกู้ชีพ

แล้วก็พบเห็นสองดวงวิญญาณมายืนก้มหน้าอยู่ข้างสารา
ทางด้านในชัยวัดเองก็เปิดเผยบอกว่า
เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นกับตนเมื่อหลายวันก่อน
คล้ายกับเหตุการณ์ที่ชาวบ้านอีกหลายคนก็เจอนะคะ
รวมถึงฝันบอกว่ามีชายคล้ายผู้เสียชีวิต
ขอให้ตนนำอาหารไปให้เนื่องจากว่าหิว
หลังเกิดเหตุชาวบ้านหลายคนก็ต่างหลีกเลี่ยงนะคะที่จะขับรถผ่านจุดสะพานลอยนี้
ซึ่งสร้างติดกับสุสานฝังศพแล้วก็สร้างติดกับโรงเรียน
ซึ่งตนเชื่อว่าสองดวงวิญญาณนั้นอาจจะอยากสื่อสารเพื่อขออาหารแล้วก็ส่วนบุญจากผู้ที่พบเห็นด้วย
คนก็ อาสากู้ชีพก็เลยเอาล่ะฝันแบบนี้ก็เอาน้ำเอาอะไรไปถวายแล้วหลายคนก็ยังเห็นอยู่นะ

นี่นะคะไปไหว้กันหน่อยอย่างนี้ อืม

ข่าวนี้เขาบอกว่าน้ำท่วมเป็นเหตุค่ะ
แล้วบางทีก็จะมีปลาช่อนตัวใหญ่เนี่ยโผล่มาด้วยนะคะ
แหวกไหว้กันชิวอยู่ในห้องนอนของเจ้าของที่โพสต์มานี่เนาะ
ระบุว่าน้ำท่วมเป็นเหตุค่ะ
นี่นะเข้ามาเยี่ยมในห้องเลยจ้

เต็มเลย ลูกปลาช่อนปลาช่อนก็มีทั้งลูกทั้งแม่นะ ลูกปลาใช่ไหม
แฮชแท็กค่ะน้ำท่วมนครชัยศรี เนี่ยนะ อ๋อที่นครชัยศรีเหรออยู่ในห้องนอนกันเลยทีเดียว
โทรเยอะมาก ออกลูกออกหลานกันเต็มเลยเนาะ ข้างนอกเขาเป็นฟาร์มปลาหรือเปล่า
ฟาร์มปลาหรือเปล่าไม่รู้แต่ห้องนอนปลาเต็มเลยค่ะพี่เข้าไปว่าไหว้กันใหญ่เลย
นครชัยศรีตอนนี้เหตุการณ์น้ำเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เนาะ
สถานการณ์น้ำในหลายหลายที่ เมื่อวานนี้ได้ดูเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นฮาโลวีน

คือมันกลายเป็นเหตุระทึกขวัญกันเลยทีเดียวค่ะ
เมื่อวานนี้ตามเวลาที่ญี่ปุ่นก็ประมาณยี่สิบนาฬิกานะคะก็เกิดเหตุ
มีผู้ก่อเหตุเนี่ยคือแต่งตัวตัวเองเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนแบบโจ๊กเกอร์ค่ะ

วิ่งไป ใช้มีดนะคะอาวุธมีดไล่แทงคนบนรถไฟค่ะ ดูสิ

แล้วก็มีการแบบว่าเทน้ำมันน้ำกรดอะไรอย่างนี้
แล้วจุดไฟเผานะคะเป็นพื้นที่บริเวณทำให้คนที่เขาอยู่บนรถไฟ
ก็วิ่งหนีกันมากรูกันมา
เจ้าหน้าที่คนขับรถไฟเองเขาก็เลยต้องหยุดรถแบบกระทันหัน
ทีนี้มันก็ไม่ได้ตรงช่องค่ะหลายคนพอเปิดประตูก็วิ่ง
โจรกันออกไปข้างนอกเพราะว่าต้องหนีตายกันออกไป
เพราะว่าทำร้ายคนบาดเจ็บไล่แทงไปตั้งแต่เด็กจนถึงคนชะลา
อายุตั้งแต่สิบถึงเจ็ดสิบปีรวมทั้งหมดสิบเจ็ดรายด้วยกัน
เหยื่อผู้ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
โดยมีเหยื่อรายหนึ่งเป็นผู้สูงอายุ
ก็ถูกอาวุธมีดแทงเข้าที่บริเวณหน้าอก
คนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนหมดสติค่ะ
ขณะนี้ก็ยังคงรักษาอยู่ในระหว่างการรักษาตัวอยู่นะคะ
เรื่องนี้เนี่ยคือสุดท้ายเขาก็จับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
มีหลักฐานเป็นอาวุธมีดยาวประมาณสามสิบเซนติเมตรนะคะ
ฮัตโตริผู้ก่อเหตุเขารับสารภาพบอกว่า
เขาต้องการถูกประหารชีวิต

เพราะเชื่อว่าจะถูกตัดสินประหารชีวิต
หากสังหารคนสองคนขึ้นไป

เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
คือรายงานเขาก็บอกฮาโตริเนี่ยมีการเทน้ำมันออกจากขวดพลาสติก
จุดไฟเผาบริเวณพื้นแล้วก็ที่นั่งส่วนในโลกโซเชียลมีเดียมีการแชร์ภาพแล้วก็คลิปวิดีโอเพราะว่า ผู้โดยสารจำนวนมากทีเดียวเนี่ย
เขาก็วิ่งหนีตายเอาตัวรอดกันบางคนก็มีการแชร์ภาพออกมาในทวิตเตอร์
อร์ คน ซึ่งไม่หนีด้วยนะ
ปล่อยให้จับเนี่ย เขาตั้งใจเลยเธอ
ตั้งใจให้เขาจำ หลายคนก็บอกว่าอ้าวถ้าคุณอยากโดนประหารชีวิต
คุณอยากตายคุณไม่จำเป็นต้องไปฆ่าคนอื่น ถูก อ่า

ถ้าอย่างนั้นมีมีดอยู่บางคนบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณฆ่าตัวเองไปเลย
คุณไม่ต้องไปสังหารคนอื่นเพราะมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายต่อหลายคน

เป็นเหตุการณ์ที่เมื่อวานทั่วโลกได้นำเสนอข่าวนี้หมดเลยนะฮะ ใช่ค่ะ

พอเนี่ยจับได้แรงจูงใจ
พอสารภาพขึ้นมาบอกอยากโดนประหารชีวิต

อันนี้อยู่ดีแบบอยากโดนประหารชีวิตก็เลยไปไล่ฆ่าคน
ก็เลยเอาอีโต้ไปฟันเอาจอบฟันต่ออย่างนี้อายุ
สิบสอง บางทีก็อืม เนาะ ไปพักกันสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมากันต่อ
โลชั่นน้ำหอมระดับเคาน์เตอร์แบรนด์หอมฟุ้งบำรุงผิว เมาอีก มาอีกแล้วใช่ไหมเขาบอกมีเรื่องราวแซ่บๆมาให้บรรดาขาเมาส์ได้หูผึ่งกันอีกแล้ว
เมื่อเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยได้หย่อนข้อมูลเด็ด
โดยระบุว่าการลงเสาเอกบ้านด้วยกัน
เขาจะทำเรือนหอเปล่าวะ นะ ฉันไม่อยากให้ผัวแต่งงานนะไม่นะ อืม
ไม่ยังยังอยากเชยชมผัวจนกว่ากรุงศรีจะสิ้นคนดีว่ะนางบอก รอให้ผัว
มันจะไปรู้ได้ไงอะ รอให้ผัวออกมาพูดเรื่องนี้เองละกัน
เพราะผัวลบรูปพิธีต่างทิ้งคงไม่อยากให้คนเดาว่าจะแต่งงาน
แต่ถามถึงว่าถึงเวลาหรือยัง ก็คบกับแฟนมานานแล้วก็แต่งได้นะ
แต่ฉันคนหนึ่งแหละที่จะดิ้นกับพื้นสักแปดพันตลบ หวงอีพิมเมียพระเอกคนหนึ่ง
แน่นอนว่าลูกเพจก็ต่างเดาไปว่าครั้งนี้อาจจะเป็นหมากคิมหรือเปล่า
ณเดชน์กำลังสร้างบ้านอยู่หรือเปล่าแต่วันนั้นถามแม่แก้ว
แม่แก้วเขาบอกบ้านหลังนั้นเขาซื้อสร้างให้แม่แก้ว
ก็แบบว่าหรือจะเป็นณเดชน์ยายาหรือจะเป็นเวียเบลล่าหรือเปล่า
จะเป็นคู่ไหนก็ต้องลุ้นกันนะฮะ
คือก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวนี้เนาะที่แบบว่าเอ๊ะมีคู่ไหนที่แบบกำลังจะมีพิธีวิวาหรือเปล่า
แล้วเป็นข่าวแบบว่า ข่าวติดกันมาเกือบเดือนนึงแล้วเนี่ยค่ะ
ข่าวนี้แต่ก็ยังไม่รู้จริงว่ายังเป็นใครเพราะว่าทุกอย่างยังเงียบ
ใช่ยังไม่รู้รอเจ้าตัวออกมาพูดเดี๋ยวเราก็รู้เอง
ใช่ถูกต้องไปดูนิดนึงซุปตาฟันน้ำนมยังไงคะเปิดเทอมกัน

ดูเอาจากในทีวีเลยแล้วกันแต่ละคนนะเขาดูชื่นบานกับชุดนักเรียนนะ
แล้วก็การที่ไปโรงเรียนบ้างนี่ใครเนี่ย
นี่อลินอลันกางเกงตัวใหญ่ไปไหมเนี่ย อันนี้ลูก

น้องมายูภาพที่พี่เมย์ลงเป็นคลิป
แล้วมาอยู่ก็คือเดินวนไปวนมาแล้วแม่ก็แซวเอง
บอกว่าสงสัยยังแบบว่าไม่ชินอะ

เห็นบอกตอนนี้น้องกำลังชอบดำน้ำด้วยนะ
น้องบุ๋มเขาสนับสนุนเต็มที่ค่ะ

ถ้าฉันมีลูกคงจะขนาดนี้แล้วเนอะ
สูงเท่าแม่แล้ว ดีอะโตทันกันนะคะ
ติดแฮชแท็กโรงเรียนไหนกันบ้างเนาะ
ขอให้เด็กตั้งใจเรียนนะคะ

จ๊ะนงพนีตอบกลับหลังจากชาวเน็ต
เปรียบเทียบบอกว่าหน้าตาเนี่ย

เรียกว่าขยับไปไหนก็มีดราม่าตลอดจริง

ล่าสุดก็มีการจัดคอนเสิร์ตนะคะสตรีมไลฟ์ครั้งที่สอง
พร้อมกับชวนคุณจ๊ะนงพนีมาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษล่ะค่ะ
แต่ก็ไม่วายกลับถูกคอมเมนต์แซะแรงทีเดียว
เมื่อมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของคุณจ๊ะนะคะ
บอกว่าดูเด็กกว่าเจนนี่อีกค่ะ
งานนี้จ๊ะก็ออกโรงตอบกลับแบบสุภาพนะคะน้องบอกว่า
ตัวจริงน้องดูเด็กค่ะแต่อาจจะเป็นคนไม่ขึ้นกล้องเท่านั้นเอง
น่ารักดีเนอะ อืม นะ

ตลกมันตลกเป็นคนที่แบบตลกตลก
เป็นคนที่สัมภาษณ์แล้วรู้สึกเหมือนแบบว่า

ชั่วโมงคุยกับเขานี่คือคุยไปเรื่อยแบบ

คนจะชนะยังไงมันก็ชนะเขาบอก

เก่งเลยล่ะ สัมภาษณ์เก่ง ตอบปากต่อคำดีเลย โอ้มาก
แล้วไม่กลัวกระเทยด้วย เออธรรมชาติดี ไปพักกันสักครู่หนึ่ง

เอาละฮะกลายเป็นที่วิภาควิจารณ์หนักวันนี้คนพูดถึง
ถ้าสมมุติเราไล่ในไอจีไล่ในเฟซบุ๊กเยอะ
ก็จะมีรูปแม่นัทนิสามณีเนี่ยแหละ ขึ้นมากันใหญ่เลยนะฮะ
ปรากฏว่าวันนี้ก็มีการพูดถึงว่าเฮ้ยอันนี้สมควรหรือไม่สมควร
นิสามณีเนี่ยเป็นเน็ตไอดอลชื่อดัง ปรากฏในฮาโลวีนปีนี้ต้องยอมรับ
คนดังมาแต่งเป็นฮาโลวีนกันเยอะ ทุกคนมีแคมเปญแต่อันเนี้ย เยอะมาก
สมควรหรือไม่ตัชนี่เขาบอกตัช
ได้แต่งตัวในวันฮาโลวินด้วยชุดที่ชาวเน็ตมองแล้วเสียงแตก
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทรงผมเสื้อผ้าหรือพร็อพต่างเนี่ย
ซึ่งอะไรอย่างนี้ก็คือมาจากหนังเพราะครั้งหนึ่งหนังพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
งานนี้ชาวเน็ตหลายคนก็มองว่าเฮ้ยนี่ตั้งใจแต่งตัวล้อเลียนแบบพระพุทธเจ้าหรือเปล่า
อีกฝ่ายก็มองว่าศาสนาไม่ได้สอนให้เรายึดติดอะไรนะคะ
ศาสนาเป็นแค่เครื่องยึดเหนียวจิตใจวันนี้ไปยุคไหนกันแล้ว
ใช่โหนี่เขาก็ ทำไมคุณผัดไทยเงียบ
เพิ่งเห็น ทำไมอะ ซึ่งพระพยอมก็ได้ออกมาพูดบ้างแล้วเหมือนกันนะฮะนี่
ซึ่งก็ต้องรอฟังว่าน้องเขาอะไรแต่จริงแล้วน้องเขาจะเป็นคนที่ชอบเอ่อ
แต่อันนี้มันก็นานาจิตตังค์หรือเปล่าวะ
แต่ถ้าสมมุติคิดไปพระพุทธเจ้าก็อุบาทอาจจะพูดตรง
แต่ต้องรอฟังคำตอบจากเขาว่าเขาตอบมาว่ายังไงว่า
ถ้าสมมุติคุณคิดแบบว่าทำเป็นพระพุทธเจ้านี่ก็ต้องยอมรับจริงว่า
เป็นสิ่งที่คนเขากราบไห้บูชากันอุบาทไหมอุบาท
แต่ถ้าสมมุติความคิดของน้องเขาเขาจะตอบกลับมาเขาจะตอบว่ายังไง
เราก็อยากจะฟังเสียงจากน้องนัทนิสามณีเหมือนกันว่าเขาจะว่ายังไง

หน่อยค่ะ ส่วนตัวหนูค่ะมันมันหนูสรุปขมวดจบทุกอย่างไปในไลฟ์ของหนูเมื่อวานแล้วอะค่ะอืม
แล้วแต่คนตีความนะคะเพราะว่านอกจากจะทำเรื่องความเชื่อ
ก็รู้อยู่แล้วว่าย่อมมีคนที่เห็นเหมือนเราแล้วก็เห็นต่าง
นั่นแหละคือเสียงที่เขาตอบมากับทางไทยรัฐของเรานะฮะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
สวัสดีค่ะ